มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวการสร้างอาชีพดีกว่า
คือหลายคนมีความชื่นชอบในการเลี้ยงควาย
โดยเฉพาะควายสวยงามจนหล
รักจนถึงขั้นไปสู่ขอด้วยเงินหลักล้านนะคะ

เขาบอกว่าจริงก็เป็นมือใหม่เพิ่งหัดเลี้ยงควายมาได้หกเดือน
พอหกเดือนแล้วเนี่ยก็ซื้อควายมาสองตัวแล้วนะ
เขาซื้อมาจากตลาดนัดโคกระบือซื้อมามูลค่า หนึ่งจุดสาม แสนบาทก็คือแสนสามอะ
มาเลี้ยงไว้ที่ โรงงานอยากจะ เลี้ยงไว้ ทำอะไรรู้ไหม ดูเล่น ครับยิน ยินดี เลยครับอยู่ บ้านจำนักครับ
คลายเครียด เพราะว่าคนเลี้ยงควายสวยงามจริงก็ส่วนใหญ่เลี้ยงไว้ดูเล่นไว้ประกวดอะไรอย่างนี้นะคุณนะ
พอเลี้ยงไปเรื่อยตกหลุมรัก ตกหลุมรักการเลี้ยงควายแล้ว
เพราะเขาบอกว่าควายมีมนต์เสน่ห์ของตัวเอง
คือควายมันก็เหมือนสัตว์ชนิดอื่นนะคุณใครเลี้ยงก็รัก
ก็อย่างว่าแหละ ควายมันชอบทำให้เราตกหลุมรัก จมปักเพราะรักเธอ ขาวเลยอะ ใช่
แต่ว่าควายรักเขานะ เพราะเพราะว่าควายเนี่ยขาดเข่าไม่ได้
มาแล้วเข้าเรื่องควายนี้ดีกว่าไม่เข้าเรื่องควายคุณแล้วนะคะ
ปัจจุบันนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนโรงงานมาเป็นฟาร์มเลี้ยงควายไปแล้ว ใช่ เอางั้นเลยเหรอ
และตอนนี้ควายในฟาร์มมีทั้งหมดสามสิบห้าตัวแล้ว
และเขาก็เลยมาทำการสู่ขอแม่พันธุ์ชั้นเลิศจากเสียอาคม
เจ้าของโคกกลางฟาร์มควายไทยที่ตำบลกุจิกอำเภอท่าคันโท
จังหวัดกาลสินเข้าสู่ฟาร์มพิมพามหาเศรษฐี ใช่
ซึ่งเป็นแม่พันธุ์อายุสองปีแปดเดือนน้ำหนักห้าร้อยกิโลกรัม
ส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนติเมตร
สะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหน
สู่ขอในราคาสองล้านเก้าแสนบาท
สู่ขอมาเป็นแม่พันธุ์คุณภาพ
เพื่อสร้างพันธุ์ควายงามให้เกษตรกรที่สนใจ
อยากจะเลี้ยงควายงามได้แบบว่ามีน้ำเชื้อ
ได้ใช้แบบว่าพันธุ์แม่พันธุ์คืออย่างนี้
ควายไทยเขามีการขายน้ำเชื้อนะถ้าเป็นตัวผู้

แต่นี่คือเขาหาแม่พันธุ์ที่ดีเอาไปผสมกับควายที่เขามีอยู่
ก็จะได้พัฒนาสายพันธุ์ให้มันสวยแล้วก็ดียิ่งขึ้นไง

คุณอย่าพูดงั้น

มันห่างไกลมากนะ เทียบ กันไม่ติดค่ะ งั้นเรา เรารีบผ่านไปดีไหมคุณชนะมัน มันจะรับกันไม่ได้ เปล่าๆ ถูกใจไปหมดครับ เออแล้ว
ไม่เจ็บมาก มาขายอปิดอปิดก็ไม่ได้ด้วย อะไรอปิดอปิด